จากธนาคารกรุงเทพ

เราไม่ไปไหนเลยเราอยู่กรุงเทพเฝ้าท่านผู้ชมตลอด

วันเสาร์อาทิตย์ไงมีคนมาทักหนูทำไม

น้องแองจี้มันอยู่มันอยู่ลำปางไม่ไม่นี่เหรอครับ

เออหนูก็อ๋อขึ้นเครื่องกลับค่ะ

ไปสิคะรถเจอไหม เป็นยังไงบ้าง
ทำไมหุ่นแกรนมากสนุก

นี่ก็คันนะหล่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แบบเหมือนว่าเปิดโอกาสให้คนมาจาก

พูดสองปีแล้วนะว่าจะ ว่าอยากไป ไม่ เคยได้ไปเลยอะ ไม่ แองจี้ส่งรูปส่งคลิปให้ดูในไลน์กรุ๊ปไงคะพี่ไม่ได้เปิดดูหรอไปเปิดดู เออ เล่น น้ำอยู่ มันเลิศจริง พี่เล่นน้ำทั้งวันเลยน้อง ไปทุกที่ เล่นอยู่ย่านไหน จ๊ะ
ไปจีเซอร์กิตเนอะเออคนตายไง
แม่มีคนตายไง จีสกิดเป็นคนตายไง แอนจี้ คือนี่จีสกิดเนี่ยเจ้าของเขาทำงานสี่วันอะ
เท่ากับพวกเราทำงาน
ปี จริง ใช่ แล้วคุณแม่
เชื่อไหมว่าโรงแรมแถวแบบในเมืองนะแบบพวกเซ็นทาราพวกอะไร

นี่คือคนต่างชาติมาจองเพื่อเล่นสงการในเมืองไทย

แล้วเก้งกวางจีนเยอะมาก

เฉพาะค่าเข้าต่อวันนะวันละสามพันหก

สามพันกว่าบาท เหยียบแผ่นดินอะ ไม่ได้อะไรเลยนะแค่เหยียบแผ่นดินคุณ

ต่อคนเพอร์เฮดประมาณ แปดพัน บาทอย่างต่ำ
นี่คือสเปนเหรอ เขาก็อยู่กัน

ก็อยู่กันมันสามสี่วันนั่นแหละ แต่โชว์เขาเลิศคุณแม่โชว์เลิศ เขามีโชว์

ตอนนี้ประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งของเก้งกวาง

นัมเบอร์วัน มีเรื่อง
พูดกันในเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านว่า

ไม่ใช่ของไทยแท้แบบใจเย็น
มันเป็นศาสตร์เดียวกัน แต่ละประเทศ
เป็นปฏิทินเดียวกันค่ะคุณ

แล้วก็แย้งกันขึ้นมาก็ทะเลาะกัน

นี่เขาเริ่มจากวันไหล วันไหล แสดงก็เล่นที่หลังเอา

มีที่มาคือไหลไปเรื่อยๆไงไม่ยอมจุดยอมสิ้น นึกที่ทำไม

เมื่อวานยังพอเข้าใจได้ว่ารถไม่มี

บางคนอาจจะกลับมาแล้ววันนี้อาจ

เพราะว่าส่วนใหญ่เขาบอกหกวันอันตรายที่ผ่านมา

และบรรเทาสาธารณภัยพลโทธเนศ
การละพึกก็เป็นเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก
แถลงสรุปการดำเนินการค่ะในเรื่องของการป้องกัน
และลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ

ส่วนใหญ่คนจะกลับในช่วงวันที่ สิบหก เมษา
ก็มีการเกิดอุบัติเหตุ สี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สี่สิบเก้า รายนะสำหรับเมื่อวานนี้
บาดเจ็บ สี่ร้อยหกสิบสี่ คนเฉพาะเมื่อวาน
ถูกค่ะสาเหตุเลยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุด

ดื่มแล้วขับก็ยังมีอยู่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเก้า
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดเลย
ก็นั่นนะคะเหมือนเดิมทุกปีรถจักรยานยนต์
ขับเร็วได้ไงรถถนนมันเต็มเต็มถนน
แล้วก็ในการจัดตั้งจุดตรวจหลักนะคะ สองพันสามสิบเอ็ด จุดด้วยกัน

ก็เรียกว่าตรวจยานพานะ แปดแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบหก คัน
มีผู้ถูกดำเนินคดีรวมเป็นแสนพี่
รายมีความผิดก็คือไม่สวมหมวกกันน็อกเข้าไป
เกือบจะห้าหมื่นรายนะคะ

ใบขับขี่ก็ไม่มีอีกก็ สี่หมื่นหกพัน กว่าราย

จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดได้แก่สมุทรปราคาและพิศนุโลก

มีแล้วของจังหวัดที่รถเมย์อยู่

ขณะที่สรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสม หก วันนะคะ

เกิดอุบัติเหตุทั้งหมด สามพันสี่ร้อยสิบแปด ครั้ง
ผู้เสียชีวิต สามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
มีผู้บาดเจ็บ สามพันห้าร้อยสี่สิบ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน

จังหวัดยะลาระนองสตูน
แล้วก็สมุทรสงครามน้องคาย หนองบัวลำพูอ่าหนองคาย

แต่ว่าจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดเลยพี่

เชียงใหม่ปีนี้๑๒๖ครั้ง

ก็เป็นนครราชศรีมา สิบเก้า ราย
แล้วก็จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุด

ถิติปีนี้แสดงว่าสูงกว่าทุกปีไหมฮะ

สิบแปด สิบเก้า พัทยาต่อที่พัทยา

พัชราพาไปไงเมื่อวานออนิกไง

เยอะมากแล้วพี่อ้ำไปมีคนว่าสวย
ขนาดผมรีบยังสวยว่ะ เปียกน้ำ

สวยจริงๆค่ะ อย่าทำหน้าอิจฉาอย่างเดียว แองจี้เปียก

แจ๊กกะลีนบอกว่าหวยอเจ้าออก

สรุปเรตติ้งชนะนาคีไหมฮะ

เพราะนาเคียเขาสิบเจ็ดจุดใช่ไหมอันนี้เขาสิบแปดจุด สิบแปดจุดหก
ที่เขาบอกว่าลุ้นยี่สิบปรากฏว่าไม่ถึง
แบบว่าเป็นช่องสามทั้งคู่นะ ไม่พี่

แต่เขาก็ได้เป็นเลขสองหลักซึ่งได้ยากมาก
ก็จะมีสามกับเจ็ดเนี่ยที่จะมีเลขสองหลัก

ก็มีได้สิบได้สิบเรื่องอะไรอะ
พระนางป่ะเพลิงพระนางสิบใช่ไหม

แต่พอรวมแล้วเป็นแปดกับเก้าใช่ไหม

ไม่ถึงเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นเลขสิบเนี่ยมันน้อย

เกือบยี่เนี่ยเกือบยี่ นะฮะเกือบ
เก้าเนี่ยคือต้องบอกว่าแม่การาเกดเนี่ยนะฮะ
ในที่สุดคนก็ไปดูตอนอวสาร
ซึ่งถือว่าปิดสถิติดีที่สุด

หวยตอนอวสารละครบุภเพสันคนเราเนี่ย
โกสาปานางไม่ได้ใบ้ แต่คนเอาไปตีกันเยอะอยู่ดีไหมอะ คนเรามันจะดังอะคนเรามันจะดังอะ

แต่เราพูดมาตรงเลยเหรอคะว่ามัน underground

คือคนไปเล่นแบบหวยใต้ดินแบบสองตัว

แม่การะเกดให้โชคใบหวยตอนอวสารบุภเพสันนิวาสเลขสองท้ายสองตัว
รางวัลที่หนึ่งนะฮะเป็นเลข
คือจริงเขาบอกอย่างนี้ว่าสามร้อยยี่สิบเก้าปีที่ถ้า
เขาเกิดสามร้อยยี่สิบเก้าปีหลังจากที่เขาอยู่ในนั้น
มา สมัยของอเจ้าเนี่ยหลังจากนี้กี่ปีเขาบอกว่าสามร้อยยี่สิบ

เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์

จริงอย่างที่พี่เหมียวเล่านั่นแหละ
ถามแม่การะเกดว่ามาตั้งแต่ย้อนเวลาไปกี่ปี
มาก่อนอนาคตแต่จากอนาคตกลับมากี่ปีก็สามร้อยยี่สิบเก้าปีนั่นแหละ นะ ถือว่าเป็นเลขเด็ดที่มีคนทุ่มแทงหวยทั้งแบบสามตัวบ้างสองตัวบ้างของรางวัลที่หนึ่งคือเอาง่ายๆสามตัวของรางวัลที่หนึ่งอืมก็ ออกสามสองเก้า
คนก็ไปตีกันแล้วรางวัลอื่นอย่างล้มหล

ผลการออกสลากกินแบ่ง แบบ อันเดอร์กราวน์ เนี่ยนะฮะหรือออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเนี่ย
ปรากฏในช่วงเย็นวันที่สิบหกเมษายน
แฟนคลับนักเลงหวยก็จดจ้องการออกรางวัลเลย

เลขท้ายสามตัวคือ

สองสองเก้าโอ้โหชาวบ้านนี่เฮกันใหญ่เลย แม่

ไม่ค่อยซื้อกันเขานี่ค่ะเขาจะพูดว่าไงอะ
คืออันนี้ตามข่าวแล้วกันนะคะเอาวิถีชาวบ้าน
เราไม่ได้สนับสนุนว่าเป็นการให้ไปเล่นหรือว่าให้ผิดกฎหมายนะคะ

คือเขาก็ซื้อกันแต่เขาก็จ่ายไม่เต็ม
เป็นเดี๋ยวเป็นเลขตัวเต็งอะไรอย่างนี้เหรอ?
นิสัย กักเล็กแทง ไม่เขาเรียกว่าอั้นคุณแม่
เหรอสรุปแล้วคนบ่นอีกเว้ย หวยออกแม่งก็ทำไมไม่ออกสามสองเก้าวะอุ้ยตาย ว่า
ซื้อแต่สามสองเก้ากันตามกาลเกต
ถ้าไม่มีใครไปบวกลบคูณหารเนี่ยอย่างนี้ปกติเราจะเก่งเก่งลบหนึ่งบวกหนึ่ง สอง
เก้า หนึ่ง สอง เก้า แล้วก็ต้อง สี่ สอง เก้า ต้องซื้อ
ทำไมไม่ซื้อสองเก้าเฉย ไม่เขาบอกว่าสองสอง
ซื้อสามตัว บางคนไปคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหม
แม่มันย้อนอดีตกลับไปน่าจะลบไปสักหนึ่งว่ะ
พอออกมาแล้วก็รู้ไปหมดใช่ไหม
จีรนันมโนแจ่มกันได้หมดเลย
ตอนตอนไม่ออกก็พอออกมาอู้ต้องทำไอ้นี่นั่น
นี่ไงคนบ่นพึ่มพำพึ่มพำบาง
ไม่คนเขาบอกว่าก็พอไปเอาแบบมาบอกคนเยอะเลขมันก็เคลื่อน

ถูกคุณกัญชัยจะพูดคำนี้ตลอดว่านางรู้มาจากมายูนางไม่เคยบอกใครเลย
แล้วนางถูกมันก็ไม่เคย พี่หนุ่มถูกไหมอะ

นางบอกนางถูก ถูกแต่แต่จ่ายให้เจ้ามือเยอะกว่า

คือเล่นกับลูกตลอดเวลาแล้วให้ลูกหยิบอุปกรณ์การเล่น
ชาววัยไหวพริบของเด็กอะสองขวบอะหยิบขึ้นมาเอาไปเลขอะไรลูก

ที่จะมีการจะมีบางบริษัทจะพาลูกค้าไปทัวร์นะคะ

จะเล่าให้ไม่ใช่ให้มดดำฟังว่า

ตามที่บริษัททัวร์เบี้ยวนักท่องเที่ยวเปิดเผยขึ้น
เมื่อวันหวยออกคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
คือท่านพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

กลุ่มนี้คือพนักงานบริษัท
แล้วก็ตามหมายจับสารจังหวัดสตูนได้ออกมา

ร่วมกันช่อกงประชาชนประกอบธุรกิจนำเที่ยว
กระทำการอันก่อให้เกิดความเสียหายกับนักท่องเที่ยว
ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับธุรกิจนำเที่ยว
หรือตามที่ได้โฆษณาหรือชี้ชวนไว้
หรือตามพระราชบัญญัติควบคุมธุรกิจนำเที่ยวและมะคุเทศ

เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่ผ่านมาเนี่ย
นักท่องเที่ยวชาวไทย สี่สิบสี่ คนเข้าร้องทุกข์ที่เกาะหลีเป๊ะเนี่ยนะคะ
บอกว่าถูกหลอกลวงให้ซื้อแพ็คเกจทัวร์ถึงสามแพ็คเกจ
วันสองคืนเป็นจากชื่อบริษัทนะคะไทยอัลฟ่าอันดามันจำกัด
พอจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ
และมีผู้เสียหายอีกนะคะ หนึ่งพันหกร้อย คน
คุณคิดดูว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่มูลค่าความเสียหายสิบล้านบาท
และมีผู้กระทำผิดแปดคนนี่วันนี้เนี่ยจับได้หกนะฮะ
แต่ที่จับไปแล้วคือนายถาวรไกรแก้วอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของบริษัท
แต่คนที่ยังจับไม่ได้และเป็นตัวการเนี่ยคือ
ที่บอกว่าเป็นตัวการเพราะทุกคนเนี่ยซัดทอดไปที่นายคนนี้หมด
แต่ล่าสุดล่าสุดนะพี่เหมียวนะ ว่า
ได้จับกลุ่มนายประทีป แก้ว มณีเป็นที่เรียบร้อย แล้วนะฮะเจอ แล้วเหรออ้าว เ จอแล้วนะฮะหลังจากที่โดนซัดทอดกันเต็มเหนียว
คนหกเนี่ยหกคนนี้ก็ซัดทอดเต็มที่เลยนะฮะ
เขาบอกว่าตัวเขาเป็นผู้จัดการบริษัทกะบี่
ที่ภูพนังรีสอร์ทมาก่อนถูกนักท่องเที่ยว
ถูกตำรวจท่องเที่ยวจับกลุ่มแล้วก็ถูกลงโทษไปแล้วด้วยถูกจำคุกไปแล้ว
พอออกมาก็ก่อเหตุนี้อีกแล้วก็มีการช่อกงประชาชนอีกหลายคดี
คือนี่ไม่ได้ทำเป็นครั้งแรกผู้เสียหายลายหนึ่งเขาก็บอกว่า
ตนและห้าคนเพื่อนอีกห้าคนต้องการท่องเที่ยวเกาะหลีเป๊ะ
ก็เข้าไปดูในแฟนเพจจึงโอ้โหมีการจดทะเบียนถูกต้อง
แล้วก็มีแฟนเพจเนี่ยนะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นคนมันดูน่าเชื่อถือหมดเลย
แล้วก็เคยไปคนที่เคยไปเที่ยวก็มารีวิวเป็นร้อยดีรสประเสริฐสีหมด
แต่เรื่องนี้จริงนะลูกพี่มันจะมาเที่ยวเมืองไทยมันก็ดูรีวิว

แล้วก็ราคาเนี่ยนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเลิศ
พี่หรือว่าจริงแล้วคือตอนแรกเนี่ยเขาทำทำจริง
ถูกทำดี ทำแบบทำดีจริง
เงินหมุนไม่ทันเพราะคนคงเพราะว่าอันนี้ต้องเที่ยวเป็นหน้าเนอะหน้ามรสุมก็เที่ยวไม่ได้

บอกเสร็จสับมาตั้งแต่ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า

พอถึงสตูนปุ๊บไม่มีอะไรเลย

บริษัทที่เขาก็โทรศัพท์ที่โรงแรมที่บอกไว้

ตอนนั้นหนีไปเนี่ยเพิ่งล่าสุดคือจับได้แล้ว

ใช่ป่ะใช่ป่ะหมวยเล็กเราก็ซื้อนะ
จ่ายเงินเข้าไปแล้วด้วยแล้วเราก็ไปแล้วทั้งตัวเรา
ถึงแล้วก็คือโทรศัพท์ไปแล้วรับโทรศัพท์แล้ววะ
หมุนเงินไม่ทันแห่จบข่าว
ใครชอบทานทุเรียนกันบ้างฮะ ชอบใช่ไหม เขา เลยกำลังจะมา
คุณให้ทันคนจีนนะเพราะว่าตั้งแต่เดือนหน้าทัวร์จีนเนี่ย
เหมากันมาเพื่อที่จะมาจองทุเรียน

ไม่เอา เอากลับ
เชิญค่ะคุณมด สุดยอดจริงหลายคนรอทุเรียน
แต่ขอเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะว่าเดี๋ยวทุกคนมาฟังข่าวฟังข่าว
ทุกคนก็จะไปมุ่งมั่นว่าทำทุเรียนทุเรียน

เพราะว่าคนจีนเขาจะมีความเชื่อประมาณว่าส่วนนี้ส่วนนี้ส่วนนั้น
ไม่ใช่คุณสวยใหม่คุณสวยใหม่คุณก็ต้องไปหาวิธีทำการตลาด
ที่ให้คนจีนเดินเข้ามาเหมาสวนคุณ

เพราะว่าบางลูกตอนนี้นะฮะเขาเหมาเป็นต้นเลย
ต้นหนึ่งสมมุติว่าไม่รู้ว่าจะออกกี่ลูกก็แล้วแต่

ให้เขาต้องให้เขาห้ามขายคนอื่น

ผลไม้ไทยที่เกรดพรีเมียมจริงนะวันนี้

มันออก ส่งออกอันนั้นก็ทราบอยู่
ใช่ไหม วันนี้มันกลายเป็นแบบว่าอีกสิ่งหนึ่ง
ทุเรียนเราเชื่อว่าคนไทยก็จะมีคำถามคำถามหนึ่งว่า
คนไทยอย่างพวกเราได้กินทุเรียนเกรดพรีเมียมจริงไหม
คำตอบตอบเลยว่าถ้าคุณมีเงินคุณได้กิน
แต่ถ้าสมมุติเงินคุณไม่พอคุณก็ไม่ได้กิน
ย้อนกลับไปตอนสมัยพี่เด็กกินทุเรียนลูกละเท่าไหร่

ถ้าเกินห้าสิบบาทแปลว่าแพงแล้วแพงแล้ว
ใครจะมาคิดว่าทุกวันนี้จะต้องมีเงินหมื่นถึงจะกินทุเรียนได้

สวนนนทบุรีกับไม่ใช่สวน สวนบางขุนนนท์ที่เหลืออยู่สวนเดียวอะไรเนี่ย สวนนนท์ไม่มีแล้ว

ลูกนึงหนูเคยไปซื้อมาหลายพันอยู่

กำลังจะเซ็ตตัวเพราะรุ่นแรกออกมายังไม่อร่อย

บางมดยังเหลือ เหลืออีกส่วนหนึ่ง พี่พี่เชื่อไหมว่าหนูไปถ่ายรายการที่บางมดมาเนี่ย
ลูกหนึ่งสองลูกที่มันออกมามันมีค่ามาก
มันคืนกลับไง กลับ คือหนูอยากชิม ไม่ได้ มันยังไม่เต็มที่ลูกนี้ยังไม่ได้
แล้วบางคนเขาทำวิจัยค่ะ ไม่ให้กิน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ที่ ต้องรอให้ดินมันเซ็ตตัว
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนที่เขาบอกว่าทุเรียนนนทบุรีอร่อยที่สุด
วันนี้ลืมไปซะเหลือแค่สวนเดียว บางมดส้มที่บอกว่าส้มบางมดส้ม ใช่
แล้วมี ตอนนี้เขาเอากลับมาได้สวนหนึ่ง เหลือสวนเดียว
เอาอย่างนี้แต่ถ้าวันนี้ด้วยดินด้วยอะไรก็แล้วแต่อุตรดิษฐ์
อุตรดิษฐ์น่าจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คนจับตามองเกี่ยวกับทุเรียน
วันนี้ในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิษฐ์เนี่ยพร้อมด้วยเกษตรอำเภอเนี่ย
เขาบอกเลยชาวสวนทุเรียนหลงและก็ลินลับแลเนี่ย
จองตั้งแต่ออกดอกนะ ออกดอกปุ๊บไม่รู้ล่ะว่ามันจะยังไงก็แล้วแต่
เหมาเลยว่าทั้งต้นนี้ออกดอกเท่าไหร่ขอเหมาต้นละห้าหมื่นบ้างแปดหมื่นบ้าง
เพื่อที่จะผลิตจริงเราจะได้กินกันเนี่ยประมาณต้นเดือนหน้าคือต้นเดือนพฤษภา
ลูกก็ไม่รู้แต่จองดอกจองดอกแล้วมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้คือจองไว้ก่อน
คุณคิดดูแล้วกันว่าต้นหนึ่งมีมูลค่าเกือบแสนด้วยซ้ำไป
วันนี้คณะลงพื้นที่สวนทุเรียนบ้านหลินลับแล ที่ตำบลแม่ภูอำเภอรับแล
ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของทุเรียนพันลินลับแร่
จริงแล้วเมื่อสิบสี่สิบกว่าปีก่อนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสวนก็ยังรักษาดังเดิมเอาไว้
คือสวนเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วพี่ ค่ะ
ถือเจ้าของสวนทุเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็นี่เป็นทายาทแล้วนะ
ผู้ให้กำเนิดทุเรียนพันลินลับแลกล่าวว่าที่สวนมีทุเรียนพันลินลับแล
แล้วก็หลงลับแลเนี่ยแล้วก็หมอนทองเนี่ยตอนนี้มีแค่สามร้อยต้นเอง
มีเหลือแค่นั้นสามร้อยต้นเป็นลินลับแลมากที่สุด
แล้วก็ปีนี้ได้รับการตอบรับคึกคักกว่าทุกปีต้องยอมรับ
เพราะว่านะฮะเพราะว่าผลผลิตที่มากกว่าที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
ปีนี้ผลผลิตมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว้าวร้อยละห้าสิบเพราะว่าอากาศเป็นใจ ว้าว
โชคดีเนอะฝนยังไม่มาฝนมันมาแต่ว่ามันไม่ได้ มันก็ไม่ ปีที่แล้ว

เมื่อปีที่แล้วเราเจอฝนเยอะเหมือนกัน เพราะปีนี้เมษายัง

ปริมาณฝนเนี่ยปีที่แล้วมันเพียงพอ

ขณะที่ราคาแนวโน้มเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่า

ราชการเอ่ยทั้งระดับจังหวัด

เหมาไว้สำหรับเอาลูกไปให้ผู้ใหญ่อะไร
กิโลหรือว่าขีดร้อยกรัมมั้ง กิโลกรัม
ละแปดร้อย ก็ไม่แพงพี่ลูกหนึ่งประมาณ ถูกนะ
สามโลนะฮะ หลงหลินลูกเล็กลูก
บาท มันดูเกรดจากอะไรวะเนื้อเนื้อ หวานหอม เนื้อไม่รู้ว่าเขาจะมีเกรดของเขา
น่าจะดูลำต้นดูผลผลิตอะไรอย่างนี้ทั้งหมดมั้ง
คือเฉลี่ยแล้วตอนนี้เขามีอยู่สามร้อยต้น

น้อยสุดเนี่ยต่อต้นเขาได้ห้าหมื่นบาทแล้ว

ต้นเขาได้ห้าหมื่นบาทอย่างต่ำสุด
เคยสูงสุดณเบื้องต้นวันนี้ แปดหมื่น บาท

แต่แปลกวันนี้นะครับที่จังหวัดอุตรดิษฐ์เนี่ย
ในอำเภอรับแร่เขาบอกว่าทุเรียนรับแร่เนี่ย
ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ไปแล้ว
โดยอำเภอลับแลเนี่ยเป็นแหล่งปลูกทุเรียน
ละเก้าสิบของจังหวัดไปแล้วนะฮะ
รวมพื้นที่ที่ปลูกกว่า สองหมื่นสามพัน ไร่
ตอนนี้ที่ปลูกทุเรียนกันนะส่วนใหญ่เนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้หลงลับแลลินลับแลมันเหลืออยู่แค่
สามพันไร่ มันไม่ได้เกิดง่าย

เห็นไหมว่าต้นมันมา๓๐๔๐๕๐ปีทั้งนั้นเลย

น่าจะอยู่ในคนของพื้นที่นั้นมานาน ห้าปี ปีอะต้น

แล้วมันอายุยืนกี่ปีถึงจะเยอะอยู่
ปีนี้เอาง่ายว่ามันถือว่า

มีพื้นที่ปลูกตอนนี้ที่อุตรดิษฐ์นะ สองพัน

วันนี้หลงลับแลแพงกว่าหมอนทองส่วนลินลับแลแพงกว่าหลงลับแล
มีคนอุตรดิษฐ์ดูรายการอยู่ไหมคะช่วยบอกหน่อยสิว่าทำไมถึงปลูกได้แต่ที่จังหวัด
คาดการณ์ว่าผลผลิตปีนี้มีสี่รุ่นนะฮะที่มันจะออกสู่ตลาดจริงปีนี้นะ สองหมื่น ตัน
คนไทยเนี่ยจะได้กินในราคากิโลละพวกเราเนี่ยนะแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
หลงลับแลเนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยบาทลินลับแลเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยถึงแปดร้อยบาท
เป็นมูลค่าเฉพาะทุเรียนปีนี้ที่เราคิดเฉพาะอุตรดิษฐ์นะ
อุตรดิษฐ์คาดว่าปีนี้จะได้เงินจากทุเรียนเนี่ย สี่พัน ล้านบาท
ดีใจด้วยขอให้ชาวสวนร่ำรวยกันทุกคนรักษาคุณภาพด้วย กับชาวอุตรดิตถ์ด้วยนะ
นี่ไงทุเรียนลับแลลูกละสองพันค่ะ
นี่ไงที่พิศนุโลกก็อร่อยมากนะผลไม้โอ้โหหมูกรอบจริง
หลงกับลินลับแลมีที่พิศนุโลกด้วยอร่อยมากเหมือนกัน

นี่นะคะเกิดเหตุการณ์ฉลามกัดขานักท่องเที่ยวที่ปราณบุรี แล้วปรากฏว่าเอ่อ
ฉลามกัดนักท่องเที่ยวที่ปานบุรีนะคะมีการถ่ายรูปมาได้ด้วยนะฮะ
แล้วก็ที่หมู่บ้านเขาเต่าอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันเนี่ย
มีเลือดไหลเต็มเท้าเลยเลือดไหลเต็มเท้าเลยนะฮะ
เป็นกระแสว่าตายแล้วฉลามบุกหัวหิน

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทรดำรงนาวาสวัสดิ์รองคณะบดีคณะประมงนะฮะ
ท่านบอกว่าเห็นสภาพจากเลือดของชาวต่างชาติแล้ว
สันนิษฐานว่าไม่น่าจะเกิดจากตัวเพลียงแต่เป็นรอยจากฉลามหูดำมากกว่า
เชื่อว่าฉลามดังกล่าไม่ได้ตั้งใจจะกัดคน
แต่อาจจะคิดว่าเท้าของนักเที่ยวเป็นปลาก็เลยแง่ม

เดี๋ยวดูนะฮะที่เท้าที่เท้าโดนที่เท้า
มันไม่ได้กัดลำตัวกัดแบบว่ากระชากกระเชิกไงก็เป็นแบบว่าแผลเวอะหวะที่ขา
ทั้งนี้อาจารย์ฮอนบอกว่าแม้ฉลามหูดำจะน่ารักเหมือนแมวไม่ดุ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่กัดใครมันก็เหมือนหมาแมวอะ
เราก็รักมันมันน่ารักบางทีมันก็กัดคน

กัดใครย่อมมีเลือดออกมามากอย่างนี้เสมอ
แต่อย่างไรก็ตามอย่าไปกลัวเรื่องแบบนี้นานจะเกิดขึ้นสักครั้ง
ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ โอกาสที่จะไม่ใจ คนจะดีใจใช่ไหม

คือมันยากมากอะอันนี้นางก็แจ็คพอร์ตไปซื้อหวยนะคะ
แต่ยังยืนยันว่าฉลามหูดำไม่ใช่ฉลามอันตรายและไม่ได้ทำร้ายคน
นอกจากนี้เขายังบอกว่าคุณกลัวเรื่องนี้กันด้วยนะคะ
คือเที่ยวทะเลไทยมีเรื่องอันตรายมากกว่าฉลามเนี่ยหกอย่าง
น่ากลัวกว่าโอกาสเกิดเหตุที่คุณจะโดนชนเนี่ย
มีมากกว่าถูกฉลามกัดไม่รู้กี่ร้อยล้านเท่าตัว
ซึ่งสถิตินี้คนที่ถูกเรือท่องเที่ยวชนตายเนี่ย

ตอนนี้เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยแล้วพบอยู่หลายหาด
แล้วก็เหยียบขยะทะเลโดยเฉพาะแก้ววัตถุแหลมคมที่คนทิ้งในทะเลเนี่ยนะ
บาดเจ็บจนกระทั่งเป็นแผลเวอะหวานแล้วก็เป็นแผลเรื้อรังไม่น้อยเลย
ขึ้นอยู่ตามทะเลทรายตื้นหรือว่าเหยียบที่ทำให้ตกใจ

และสิ่งมีพิษตามแนวปาการังไม่ว่าจะเป็นหอยเม่นหรือปากการังไฟ

อาจจะอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต
กลัวให้มากกว่าฉลามหูดำไว้เถิด

ดีใจที่ฉลามมันยังมีอยู่ในทะเลไหมล่ะ

จตุจักรเยอะ

ที่ฉลามอย่างนี้เนอะตัวเล็กเนอะ

อันนี้เป็นภาพในยูอันนี้เป็นภาพในไฟล์
สำรวจหลังจากนักท่องเที่ยวโดนกัด อันนี้ขออันนี้ภาพ
คือเขาก็หากินกันเป็นฝูงของแม่ก็มีสิบกว่าตัวอยู่ว่ายอยู่ด้วยกัน
ปกติมันก็อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้

โอ้แต่คนก็อยากเห็นเยอะ นักท่องเที่ยวไปเที่ยวอะไร ก็ใช่ไง ฉันบอกคนควรจะดีใจไหมเราก็แสวงหา

ถูกต้องถ้าเรื่องของสภาพแวดล้อมอะไรแบบนี้ธรรมชาติ
เรายังอยากเห็นเลยนะมันเป็นยังไงเนาะ
แต่อย่าไปกินหูมันนะ
เอาอัปเดตอากาศกันสักนิดนึงค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกกรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานพยากร
อากาศประจำวันที่สิบเจ็ดเมษานะคะ
บอกว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็จะเกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะคะ

กับมีฟ้าผ่าแล้วก็ลูกเห็บตกบางพื้นที่

สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้แล้วก็อ่าวไทย
จะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้
ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังปานกลาง
โดยบริเวณอ่าวไทยก็คลื่นสูงประมาณสองเมตร
นี่คือปานกลางนะวันช่วงนี้ถ้าสมมุติเดินทางออกไป

เรือเล็กไม่ควรออกแล้วค่ะตอนนี้เออใช่

แล้วก็ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายต่าง

อันนี้เราแจ้งถึงสิบเก้าก่อน
ตรานางพิลึกพิลั่น โพสต์รูปว่าแฟนนางโพสต์ชูลอตเตอรี่หมายเลขเจ็ดสามเก้าสองสองเก้า รางวัลที่หนึ่งนางบอกโอ้โหทำให้รู้เลยว่าญาติเรามีเยอะ อ๋อเขาแต่งงานแล้วไหม เอารางวัลที่หนึ่งสิ
แค่โชว์ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่แล้ว
นางบอกญาติมาจากไหนไม่รู้โทรหานางเก่ง

ว่ายายต้นหอมให้อะไรซันเหรอ ไม่รู้ รู้ว่าให้อะไร
กลัวผู้ชายหนีหรือไงฮะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีข่าวนี้เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้ก่อน เอาข่าวหอมกับไม่ใช่ให้ด่าได้

ฉันชวนมันไปเล่นน้ำมันก็อยู่ด้วยกันสองคน
มันก็มีค่าเข้าคนละพันมันขับรถ

ค่าเข้ามันก็คนละพันบาท
ก็ค่าเข้าเสียตั้งพันหนึ่งบอกโอ้อีหอ
เข้ากลับบ้านเลยภัยสันกลับบ้านเลย

กลัวฉันน่ะกลัวอีหอมดีกว่าจริง

นะฮะน้องแก้มกวินตราเขาบอกว่าทำเอาร่วมคนดีใจเกอร์
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะฮะ
สามีของนางชื่ออะไรรัชชด เหรอ รัชตะนะฮะรัชตะธนพรมงคลนะครับ รัชตะ
เป็นสามีของดาราสาวสุดเซ็กซี่แก้มกวินตาเนี่ย โอ้โหหนวด
นี่นะได้โพสต์ภาพลงเฟซบุ๊กแล้วก็ชูลอตเตอรี่

ซึ่งตรงกับเลขรางวัลที่หนึ่ง

เขาเอาเลขอันนี้เข้ามาขึ้นคู่ด้วยไง
รัชตะธนพรมงคล
เขาบอกว่าก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ย
แก้มกวินตาก็จะพบว่าญาติเยอะขึ้นมาทันที

สามีเนี่ยไม่ได้ถูกหวย
แล้วนางแกล้ง ล่าสุดรัชตัดนะ
รัชตะธนพรมงคลเนี่ยได้โพสต์เฟซบุ๊ค

ผมได้โพสต์ในรูปตัวเองถือลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เป็นการอำเพื่อนเล่น

คนเนี่ยโอ้โหติดต่อเข้ามากัน
เราสนิทสนมกันมา เมื่อ
คุณเป็นคุณมีเงินคุณจะเป็นคุณ

คุณแม่ค่ะหนูไปซื้อหงมาค่ะ
เอาหงเอาอะไรมาปล่อยที่บ้านฉันสองกับเด็กผู้ชายที่บ้าน

จริงปะเนี่ยมันเหมือนกันที่ไหนละหงอาหาร

ห่านดินกินย่าห่านฟ้ากินยุง
พี่ใช่หรือเปล่า

เอ้าแต่หันเฝ้าบ้านดีนะดีกว่าหมาอีก

ล่าสุดตอนนี้ไม่มีสรุปเขาไม่ถูกหวยนะ

หลังจากที่ก็เป็นโสดมาเนี่ยนะฮะก็

คนที่ว่าเป็นท่านอะไรสักอย่างอัศวิน
ท่านหลอด ท่านหลอดท่านหลอด

เฮ้ยเรื่องความรักพัฒนาขึ้นไหมนะ

ก็ดูค่อนข้างหวานข้ามประเทศนะคะน้องขวัญ

ตอนนี้ข่มแล้วไม่มีเทศกาลอะไรค่ะคุยกันอย่างเดียว

พี่เขาก็ทำงานหนักเอาเรียกพี่เหรอวะ

เหรอพี่สิ ก็ต้องอายุมากกว่าพี่เหมียวอีกหนูยังเรียก

ดูดีอยู่ดูดี เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แองจี้

เรียกร้องให้เขามาหาบ้างไหม

อันนี้อันนี้แปลกใจจริง

ไม่มีอะไรหรอกค่ะเดี๋ยวถึงเวลามันก็เป็นคำตอบเอง
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร

เรื่องหัวใจก็ไม่มีอะไรเรื่อย

มาอีกหนึ่งสาวดีกว่าคุณคริสหอวัง

สำหรับสาวหมวยเซ็กซี่นะคะคุณคริสหอวังล่าสุดไปงานไหนก็แล้วแต่
นักข่าวถามตลอดเรื่องหนุ่ม
เขาก็เลยอัปเดตของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
หัวใจตอนนี้เป็นยังไงเขาบอกว่าเหมือนเดิม

ต้องเลือกนิดนึงโตแล้วคือมีมาเรื่อย

คือมันต้องดูว่าเขาชอบเราจริงหรือเปล่า

คริสจะทำยังไงก็ต้องให้เขาชอบเราจริงก่อน

คนต่อไปสเปคแบบไหนหนุ่มเซอร์หรือว่านักธุรกิจ
หัวเราะอีกบอกว่าไม่รู้อะค่ะ
เอาที่คุยกันแล้วมันคลิกก็น่าจะดีกว่า
คลิกรู้สึกว่าหน้าตาก็เท่านั้นแหละ
เดี๋ยวนี้เนี่ยวันหนึ่งทุกคนมันโตขึ้น
มีลูกหัวก็ล้านอ้วนลงพุงก็ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้

บอกว่าเอาความคิดความฉลาดดีกว่าค่ะ

อีกอันนึงก็ถามว่าถ้าเด็กกว่าล่ะเอาเปล่า

ถ้าเด็กกว่าแล้วฉลาดกว่าเราเนี่ย

ฉลาดกว่าไม่ต้องฉลาดเป็นกรดก็ได้
แต่ต้องให้มันรู้สึกภูมิใจในตัวเขาได้บ้าง

เป็นคู่ของเราเราก็ต้องภูมิใจในตัวเขาได้

แต่มันต้องทำให้เรารู้สึกภูมิใจ

บุเภสันนิวาสเขายังมาหาเจอกันได้เลย

ดีไหมล่ะ

ฉันไม่ได้แท้ มันยังไม่เจอไง อะไปจบเถอะ
รถเมย์ช่วงหน้ารถเมย์ต้องตอบ โอ้ยต้นหอมค่ะพี่ต้นหอม
ให้อะไรคุณสันช่วงหน้าเดี๋ยวค่อยมาฟังคุณผู้ชม
มดดำต้องวิเคราะห์ ด่ามันสิ สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์

สิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

แป๊บเดียวพอล่าเทลเลอร์มีลูกคนที่สามแล้ว
ชื่อเอลล่าแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ
ควงแขนเมพิชชนาธิ์ไปเยี่ยมที่ลอนดอนเลยค่ะ
เพราะไปคลอดที่นู่นมีมีภาพมีภาพขอดูขอดูเลยนะฮะพอลล่าเขาก็มีลูกสามคนแล้วนะ
คนแรกก็ไลล่านะผู้หญิงใช่ไหมฮะ
คนที่สองก็ลูก้าคนนี้คือเอลล่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง หญิงชายแล้วก็หญิง
เนี่ยแล้วดูพอล่าเหมือนคนเพิ่งคลอดลูกมานั่นน่ะ
เหมือนเดิมคือเป็นแบบสาวสวยนี่
ไปเยี่ยมเลยคือถ้าไปเที่ยวกันด้วยแล้วก็เลยไปเยี่ยม
แล้วก็เลยไปเยี่ยม
เอลล่าชื่อเต็มว่าลูเอลล่าลูอิสบัตเตอรี่หรือว่าเอลล่า

ทำไมนางไปคลอดที่นู่น โลล่าดูดิหน้าเล็ก

เป็นลูกครึ่งใช่ไหมฮ่องกงอังกฤษนะสักอย่าง
อยู่อังกฤษกันค่ะ ไม่แน่ใจแต่อยู่อังกฤษ
มาอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคุณสันประชากรนั้นเขาได้ของขวัญอะไรจากคุณต้น

คู่รักหวานแหววขนาดนี้กับแม่อะไรคะคุณ

ความพิเศษมันเป็นช่วงวันเกิดของหนุ่มสันพอดีนะคะ
เลยมีของขวัญจากคุณต้นหอมมันจะมาเตอร์ไพรส์

กระโดดกระโดดดีใจกระโดดดีใจกระโดดดีใจมันคืออะไร

ก็คือเห็นว่าซื้อรถใหม่
ก็เลยให้ทะเบียนรถเป็นของขวัญนะคะ
แต่เหอะรถตัวเองสวยจริงทะเบียนสวยจริง

คือเขาตั้งใจจะเซอร์ไพรส์แล้วเขาเดินไปปัดกระจังหน้ารถเขาอะเออก็ยังไม่เห็นก็คือพี่ต้นหอมเขาก็รู้

พี่บางทีคนเราก็ไม่ได้มองแม้ว่าแบบเลขอะไรนี่ไง
ไม่เห็นคิด ดู ดูสิต้อง เป็นเลขที่ถูกใจมาก

ที่ซ่อนนี้ไม่ใช่ว่าซ่อนกลัวแบบคนรู้เลขนะ
กลัวชะนีเห็นแล้วตามรถที่ซันเจอพี่หอมอะ

เออทำไมซื้อแต่ทะเบียนทำไมซื้อทะเบียนต้น
อีหอมหล่อนได้แฟนหล่ออย่างนี้หล่อนต้องตกใจ
กูไม่ว่าแต่สวยนี่กูไม่ค่อยปฏิไม่รู้ สวยเหรอ เห็นอยู่กับมันมาตั้งแต่วันแรก เห็นมาดั้งเดิมป่ะ พี่เห็น
ขึ้นเยอะมากจริง ก็ถ้าคนเรามีเงินไปหาหมอทุบมันก็ได้หมดเหรอวะ ใช่ไหมล่ะอืมเอ้า เราเชื่อว่าคนที่ ไม่พอใจ ทำไมเป็นคนอย่างนี้

จะต้องรู้จักเจเล้ง รู้จัก ยี่พาเขามาออกเหรอ เจเล้งมาออกมูไนท์ ทำไมเจเล้งบอก เอายอมเหรอ
มูไนท์คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าเจ๊เล้งเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง
ครั้งหนึ่งมีคนพาไปทำบุญที่บ้าน แล้วเขาไปเจอพระองค์หนึ่งพระก็บอก

ไม่เชื่ออะไรพวกนี้พระก็ลงสาริกาลิ้นทองให้นาง นางพูดอะไรคนก็เชื่อนางหมดเลย
ตั้งแต่อยู่อีกฝั่งที่แล้ว เมื่อก่อนนางขายของแบบผิดกฎหมายด้วย

ความคิดวันดีคืนดีนางก็หลุดไปในฝันเว้ย
หลุดไปในฝันไปเจอพระองค์หนึ่ง
พระถามว่าอยากได้อะไร
ความคิดของนางก็เลยคิดว่าอยากจะรวยอยากจะรวย
ทุกวันนี้จากคนที่ไม่มีอะไรเลย
ขนาดแบ่งเงินให้ผัวไปแล้วเจ็ดร้อยล้านนะผัวเก่านะ

เราไปดูซิคนอย่างเขาเนี่ย

บางคนพระที่เราไหว้กันอยู่ว่าใช่ไหม
ของเขาเนี่ยเราไม่เคยได้ยินพระสังกระจายใช่ไหมเธอ
พระสังกระจายเราได้ยินแต่พระสังกระจายพระสังกระจาย

เป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตเจ๊เล้ง

อะไรเลยกลายเป็นเศรษฐี

แล้วก็มีขาหวยด้วยเขาบอกว่ามีคนมาคอยบอกหวยเขาทุกงวดจนเขาบอกว่า
เขาถูกหวยจนรวยอะเดี๋ยวกลับมาดูกัน

โอเคไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ